ท่านผู้ชมครับไปดูวัยรุ่นตีกันฮะที่อยุธยานะครับ
วัยรุ่นนับสิบคนนะฮะอันนี้เป็นฝั่งเจ้าถิ่น
อืมอ่ายกพวกไปลุมถล่มหนุ่มต่างถิ่น
อ่าหลังจากที่มาหาแฟนสาวของไอ้พวกนี้ที่บ้าน อ่า ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะฮะ เฮ้ยกระจกกูแตกแล้วเนี่ยเด็กมันตื่นแล้วเนี่ย
กูจะรู้ไหมเนี่ยมึงก็คุยกันก่อนดิอะไรเนี่ยกระจกกูแตกแล้ว

อะไรเหรอเอ้ย เฮ้ยลูกกูโดนลูกกูแล้วน่ะโดนลูกกูแล้ว

คุยกันก่อนไม่คุยพวกนี้ไม่คุยฮะ โอ้โห

เขาถ่ายคลิปไว้ได้หมดนะครับ
สิบคนได้นะครับ คว่างปลากระถางต้นไม้ก้อนอิฐหยิบฉวยอะไรได้ อะไรอยู่ใกล้มือระดมปลาใส่บ้านของ เจ้าของบ้านที่เป็นหญิงอายุสี่สิบห้าปีเพราะว่าเป้าหมาย
ที่มันจะมาทำร้ายเนี่ยคือลูกเขยของป้าบ้านนี้
ลูกเขยของป้าบ้านนี้เนี่ยหลบอยู่ในบ้านนะครับ
เขาอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะชื่อว่านายธิติกรเจริญไพรนะครับ
เจ้าของบ้านก็พยายามตะโกนห้ามบอกให้คุยกันดีไอ้พวกนี้ก็ไม่หยุดนะครับ
แล้วก็กรูเข้าไปทำร้ายจนได้นะฮะใช้กระถางต้นไม้ค้อนยางหมวกกันน็อก ทุบศีรษะ
แล้วก็ที่บริเวณลำคอจนนายทิติกรได้รับบาดเจ็บ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลวัดยมอำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืนของคืนวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน

คนเจ็บบอกว่าวันเกิดเหตุเขาขี่จักรยานยนต์ไปหาแฟนสาว
ก็ขี่ผ่านกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นที่จับกลุ่มสังสรรค์กันอยู่ตรงข้ามบ้านของเขา
แล้วก็มาจอดรถรอแฟนสาวอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ
มีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาเบิ้ลรถใส่เขาแล้วก็ถามว่า
มึงเก๋าเหรออันนี้คำพูดยอดฮิต
เขาบอกว่าเขายังไม่ทันพูดอะไรเลย
ไอ้พวกนี้ก็ตรงดิ่งเข้ามาทำร้ายตอนแรกมีสามคน
ก่อนที่หนึ่งในสามวิ่งไปตามเพื่อนอีกนับสิบ
แล้วมาตะโกนด่าหาว่าเขาเนี่ยไปทำร้ายน้องชาย

ซึ่งนายทิติกรบอกว่าเข้าใจผิดหรือเปล่า
ค่อยคุยกันก่อนแต่ไอ้พวกนี้ไม่ฟัง

หมดสติแน่นิ่งกองกับพื้น
มันถึงยอมรามือแล้วก็แยกย้ายกันหนีไป

เฮ้ยใจเย็น น้องแกคนไหน

ก็คือว่าเข้ามาก็เข้ามารุมผมเลย

แล้วผมก็วิ่งมาทางบ้านแฟนผม
หลังจากนั้นมาแม่ยายผมก็เลย บอก
เฮ้ยทำไมพวกมึงไม่หยุดเลยมึงทำอะไรกัน

พวกมันไม่ฟังครับก็เลยเอาถือของพวกกระทงกระถางอะไร

พี่ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็

ขี่ผ่านก็คือไม่มองเลยพยายามขี่ช้า

เวลาจะขี่จักรยานยนต์ผ่านมันต้องให้เกียรติมันตลอด

เนี่ยดูสิเห็นไหมคือใครจะขี่รถผ่านมันต้องให้เกียรติมันด้วย
โอ้โห ส่วนแฟนสาวของเขาอายุยี่สิบสองนะครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุไปแจ้งความไว้ที่สพบังปะอินนะครับ
แต่ก็ยังไม่สบายใจกลัวว่าไอ้พวกนี้จะหวนมาทำร้ายอีกนะครับ
เพราะว่าเธอได้เอาคลิปเนี่ยไปลงในโลกออนไลน์นะครับ
สาเหตุที่กลุ่มวัยรุ่นมาทำร้ายแฟนของเธอ
น่าจะเป็นเพราะว่าพวกนี้กินเหล้าแล้วเมา
แล้วปกติวัยรุ่นกลุ่มนี้ชอบสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นประจำอยู่แล้ว
ไม่ไม่หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ก็เด็กแถวบ้านเองนั่นแหละค่ะเขาเห็นว่าแฟนหนูเป็นเด็กต่างถิ่น
เขาก็เลยมาหาเรื่องเพราะเขาเมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ
พอบอกว่าจะแจ้งความแล้วนะแจ้งความแล้วนะอะไรอย่างนี้
มันก็บอกว่าเออไหนก็แจ้งความแล้วเดี๋ยวเอาให้หนักกว่าเดิม
จบก็ตอนที่แบบว่าแฟนหนูมันไม่ไหวแล้วลุกไม่ไหวแล้ว
คือมันเหมือนว่ามันนิ่งอะค่ะใช่ค่ะ
เหมือนว่าแบบว่าโดนจนแบบสิบกว่าคนนิ่งแล้วอะ
คุณผู้ชมคะแล้วบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
ในบ้านมีกันห้าคน ผู้หญิงสองคน
เด็กอายุสามถึงห้าขวบอีกสามคนเขาอยู่กันแค่นี้
ตกใจมากนะคะกลัวว่าเด็กจะได้รับอันตรายไปด้วย
ส่วนแฟนของลูกสาวก็ถูกทำร้ายอยู่หน้าบ้าน
พอออกไปดูเห็นกลุ่มวัยรุ่นประมาณสักหกเจ็ดคน

อีกกลุ่มนึงเขาแบ่งกันมาดักข้างบ้าน
คือกะว่าไม่ให้ออกไปไหนไม่ให้ออกจากบ้าน
ดักหน้าบ้านดักข้างบ้านล้อมเอาไว้หมดเลย
ตัวเจ้าของบ้านเขาบอกทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะได้แต่ออกไปห้าม
แต่ก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ต่อยแขนเขา
ผลักเขาจนล้มลงกับพื้นครับเขากลัวมาก

กลัวจนอุจจาระราช อืมเพราะเขาก็อายุเยอะแล้ว
แล้วมาโดนเนี่ยโดนต่อยโดนผลักเขาตกใจขนาดนั้นเลยอะค่ะ
ไม่คิดว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้จะกล้าทำร้ายผู้หญิงได้ลงคอแบบนี้
หลังเกิดเหตุทุกคนในบ้านกลัวมากนอนไม่หลับ
ลูกสาวถึงขั้นขอร้องว่าย้ายบ้านเถอะ ย้ายบ้านหนีกันเถอะ
กลัวว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้จะย้อนกลับมาทำร้ายซ้ำ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ได้ก่อเหตุเป็นครั้งแรกนะคะ
ถ้ารวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับที่บ้านหลังนี้
เป็นครั้งที่สามแล้วแจ้งความไปกับทางตำรวจแล้ว
แต่เรื่องมันเงียบอะค่ะชาวบ้านแถวนี้
รู้กิติศัพท์ดีไม่มีใครกล้ายุ่ง
ดูมันสิ ไม่ไม่หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
เขาต้องกลับมาเพราะเหตุมันเกิดกันสามครั้งแล้ว
กับวันที่แปดกันยายนสองวันติดติดเลยตำรวจไม่ทำอะไรเลย
ว่าเราจะไปร้องศูนย์ดำรงธรรมแต่ตำรวจถึงได้เรียกไป
ไปให้ปากคำอยากให้ดูแลเรื่องคดีหน่อย
ไม่ใช่เราไปแจ้งแล้วคือเหมือนเราเราไม่มีเหมือนกับเราไม่มีความทุกข์อะ
ปล่อยปะละเลยเราถามเขาก็บอกให้เรามาหาชื่อ
กลัวลูกสาวก็บอกว่าให้ย้ายบ้านหนี

ลูกกลัวค่ะแล้วชาวบ้านแถวนี้เขาจะกลัว

ซ้ำๆว่าเขาเป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า?
ไม่มีอิทธิพลอะไรหรอกเพียงแต่เขาตั้งตัวเป็นคนที่

นี่คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเรานะฮะไปถามชาวบ้าน
ในพื้นที่นะแถวเนี้ยแถวบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
บอกเหมือนกันหมดเลยบอกไอ้วัยรุ่นพวกนี้นี่เกเรจริง
ก่อเหตุแบบนี้แบบโอ้โหหลายครั้งนะครับ
แต่ครั้งที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้ ไม่รู้ว่าเคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่ว่าคนอื่นเขาก็ไม่ค่อยกล้ายุ่งเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันแสบมาก
บางคนเนี่ยเคยโดนวัยรุ่นกลุ่มนี้ก่อกวนมาแล้วก็เลยอยากจะแบบต่างคนต่างอยู่
ตำรวจสพบังปะอินนะครับ บอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับ
เป็นเด็กวัยรุ่นในระแวกพื้นที่กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายเรียก
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาแต่ถ้าผู้เสียหายกังวลเรื่องความปลอดภัย
เดี๋ยวจะให้สายตรวจไปดูแลให้จะได้สร้างความอุ่นใจ
ขอให้เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ส่วนสาเหตุก็คงมาจากเรื่องของการเขม่นกัน
เพราะว่าสองฝ่ายเคยมีปัญหาเคยแจ้งความกันมาก่อนแล้ว
อันนี้ตำรวจบอกนะแต่อย่าไปย้ายบ้านหนีมัน
คนที่ต้องหนีเนี่ยต้องไปเนี่ยคือพวกมันไม่ใช่ว่าเราโอ้โหมาเจออย่างนี้เราย้ายบ้านหนีมันเนี่ย
ปิดหน้าปิดหลังไม่ให้เขาออกแล้วไปรุมทำร้ายเขาเนี่ย